ดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะหลังจากที่ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าเฮกันยกเมืองกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแฟนเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
โดยเฉพาะนี่เลยค่ะคนที่ไปจับสลากในหายโบราณนะคะลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะก็คือเพชรพุ่มพวงนั่นเองค่ะ
โอ้โหตรงตรงเป๊ะเป๊ะมาเลยคุณผู้ชมคะสามตัวนะคะในรางวัลที่หนึ่งออกเลขเก้าหกเจ็ดมันตรงเป๊ะเลยจากการที่หยิบสลากขึ้นมาจากไหนะคะ
กลายเป็นว่างวดนี้แหละค่ะเลขนี้เป็นเลขดังแล้วก็โอ้โหแฟนเพลงเนี่ยเรียกได้ว่าถูกลอตเตอรี่กันแทบทุกบ้านเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งพี่เพชรพุ่มพวงเนี่ยก็ได้เดินทางมายังวัดภาษีเอกมัยเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อกราบหุ่นแม่พึ่งหลังจากทราบว่าเลขแม่พึ่งเนี่ยทำให้แฟนเพลงโชคดีกันทั่วประเทศเลย
เพชรบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะที่ในวันนั้นเนี่ยคือเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขอพรให้ตัวเองเลยนะคะแต่ว่าตั้งใจเลยจะขอพรขอโชคขอลาภให้แฟนเพลงโดยเฉพาะค่ะ
สิ่งที่ผมขอไปก่อนที่ผมจะหยิบตัวเลขขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นผลจริงๆก็ได้ ผมไม่เคยขอให้ตัวเองนะครับ เพราะว่า หนึ่งผมอาจจะไม่มีโชคทางนี้อยู่แล้ว แล้วก็ผม อีกอย่างครั้งนี้ที่ถูกอะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อด้วย เพราะผมเชื่อว่าคนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ที่ยังมีความเอ่อเขาเรียกว่าเชื่อเรื่องลอตเตอรี่ เชื่อเรื่องหวยอยู่นะครับ ยิ่งยุค
นี้นะครับยุคของโควิดด้วยแล้วก็ สถานการณ์บ้านเมืองหลายๆอย่างเศรษฐกิจนะครับมันไม่ค่อยดีผมก็เลยขอคุณแม่ว่า อยากจะให้ ประชาชนเขาถูกกันนะครับแบบช่วยๆกันหน่อยแค่นั้นเองครับ นี่ไงฟังจากปากลูกชายกันไปแล้วนะเขาบอกแล้วเพราะว่าหลายคนคาใจว่าเอ๊ะหยิบมาตัวตรงขนาดนี้ตัวเองต้องถูกเยอะแน่เลย ไม่ ได้ซื้อ สัก บาทเดียวเลยนะคะส่วนทางด้านดาวมยุรีค่ะถือโอกาสเดินทางมากราบแม่พึ่งที่วัดภาษีเอกเออ ไ ม่ ได้ซื้อ จ้ะ
เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าพี่ดาวเองก็ได้โชคลาภจากเลขแม่พึ่งค่ะ ก็เลยอยากมากราบขอบคุณแม่พึ่งด้วยตัวเองค่ะ
มันตื่นเต้นมันงงว่าเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างนี้
แล้วแบบตัวเองซื้อนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เฮ้ยดาวหวังแค่สองตัวแค่นั้นเองนะคะไม่ได้หวังถึงสามตัวเลย
พี่พึ่งแบบ สุดยอดอะไรขนาดนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่า พี่เขาให้โชคให้ให้ลูกให้ให้น้องเพชรเนาะให้น้องเพชรล้วงขึ้นมาแล้วให้โชคสำหรับแฟนเพลงทุกคน
เชื่อว่าในงวดต่อๆไปในปีต่อๆไปเนี่ยแฟนเพลงแม่พึ่งน่าจะไปเกาะติดรอดูกันอีกในการล้วงไหหรือว่าหยิบสลากต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะก็หวังว่าปีหน้าจะได้ไปสนุกสนานกับคอนเสิร์ตที่วัดทับกระดานเพื่อเป็นการรำลึกถึงแม่พึ่งกันต่อนะคะ